เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี
น้องผู้หญิงคนหนึ่งกำลังยืนรอรถ

คุณผู้ชมเห็นนะคะ มาแล้วนั่นแหละ มาแล้ว
คือทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากคุณผู้ชมอาจจะไม่เห็นนะคะ
แต่น้องเห็นค่ะน้องเห็นเต็มสองตาเลย
ตอนนั้นหน่องบอกว่าคือทำอะไรไม่ถูกแล้วอะกลัว
คุณไม่อายใช่ไหมลูกศรสีแดงไม่อายใช่ไหมฉันอายเอง
หันหน้าหนีค่ะคุณเห็นไหมตอนนั้นยืนอยู่คนเดียว
เนื่องจากว่าเป็นวันอาทิตย์เป็นวันหยุดด้วย
ไม่มีใครทำยังไงล่ะหลังจากที่หันหน้าหนีแล้วนะคะ
เดินหนีด้วยจ้ะเดินหนีด้วยนะคะเอาล่ะไปตั้งสติ
กลับไปบ้านกลับไปบ้านพอรุ่งเช้าขึ้นมา
บอกว่ารู้สึกกังวลกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เอาล่ะตัดสินใจไปแจ้งความนะคะบอกให้คุณตำรวจเนี่ย
ติดตามพ่อหนุ่มรายนี้มาดำเนินคดีตามกฎหมายตำรวจตามตัวได้ไหมอะ
รวดเร็วยังกับจรวดคุณ ครับ
ทำงานเร็วมากนะคะไปตามรวบตัวนี่ไง
เห็นหน้าชัดแบบนี้แหละค่ะผู้ชายคนนี้แหละค่ะ
ชื่อว่านายวสันเอมอ้นอายุสี่สิบสามปี
ทำงานเป็นลูกจ้างตำแหน่งพนักงานเก็บขยะ

แล้วก็ถามต่อว่าเฮ้ยทำไมคุณไม่เลือกที่หน่อยอะรู้สึกมากเนี่ย
ก็ไปห้องน้ำไหมไปที่รับตาคนไหม
เขาบอกว่าคือผมควบคุมตัวเองไม่ได้เวลาผมรู้สึกแล้ว
รู้สึกตรงไหนผมต้องทำตรงนั้นเลย
คืออารมณ์ทางเพศมันพุ่งพลาดมากอะนะคะเมื่อเห็นหญิงสาวเขาบอกแบบนี้
เพราะฉะนั้นก็เลยควักอวัยวะเพศออกมาเพื่อสำเร็จความไคร่
ผู้ต้องหาอ้างต่อบอกว่าที่ทำไปเนี่ยคือมันคุมตัวเองไม่ได้จริง
เพราะฉะนั้นแล้วอยากขอโทษน้องผู้หญิงที่ตกเป็นเหยื่อธาตุอารมณ์ของผู้ชายคนนี้นะคะ
วสันรับปากกับตำรวจบอกว่าจากนี้ไปจะไม่ก่อเหตุแบบนี้อีกนะคะ
แจ้งข้อหาคืออนาจารย์อนาจารย์นะ โอ้โหก็เป็นเรื่องของการเตือนภัยสังคมเช้านี้นะคะ ครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่อูทองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
จะได้แบบรับตาคนหน่อย ไม่ถูกกาละและเทศะอย่างแรง นะครับ